คู่รักในวงการบันเทิงเขาก็เลยควงคู่กัน
พากันไปชาร์จแบตชาร์จพลังกันนะคะ

จะมีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนดู
เขาพากันไปชาร์จแบตไกลกันถึงต่างแดนนะบางคู่

อิจฉาจังเลยมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะคะ

และดีเจสาวอารมณ์ดีต้นหอมสกุลตลา

คือทั้งคู่เนี่ยวางแพลนว่าจะไปเคาน์ดาวน์ข้ามปีกันที่ต่างประเทศ

ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ไม่พลาดนะคะที่จะแชะภาพสุดสวีท

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

หาเลิกแล้วก็จองสถานที่วิวาในปีจอกันเลยไหมล่ะคะ
คือเหมือนพรีเวดดิ้งไหม

มาดูกันที่คู่รักนักแสดงอย่างจุ๋ยวรัฐยา

ยังคงสวีทกันอย่างต่อเนื่องข้ามปีนะคะ
พากันตระเวนเที่ยวรับลมหนาว
สัมผัสอุณหภูมิติดลบที่กรุงปาร์คประเทศเชเกีย
แม้ทริปนี้จะไม่มีเพื่อนร่วมกวนไปแจมเป็นแก๊งใหญ่
แต่เรื่องความหวานคู่นี้คุณผู้ชมไม่ต้องพูดถึงนะคะ
เขามีชุดคู่เสื้อคู่กันอยู่ตลอดเวลา
มีมาให้แฟนได้ฟินผ่านทางอินสตาแกรมเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วบอกคุณผู้ชมเลยว่าจริงมีอีกหลายคนหลายคู่
บางคู่เขาก็ไม่ได้เปิดตัวไม่ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรม
ว่าเขาไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่านะคะ
เราก็เลยไม่มีภาพมาฝากแต่ดิฉันแอบไปส่องอยู่คู่หนึ่ง

ขึ้นเหนือไปที่บ้านเรานี่แหละนะจ๊ะ
ที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า

อินสตาแกรมของหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่
คือทั้งคู่เนี่ยเขาไปเที่ยวกันที่ลำปาง
แล้วไม่ธรรมดาด้วยใช่ไหม หวานมากเขาไปเที่ยวงานวัดแล้วมีการปลอมตรงปลอมตัวใส่แบบใส่แมส
ใส่หน้ากากใส่หมวกใส่หมวกแต่งตัวให้เข้ากับฤดูหนาวแล้วก็ไปเที่ยวงานวัด

เป็นส่วนตัวนิดนึงไงแบบบางทีถ้าเกิดว่าคนรู้เนี่ยเอาแล้วแห่มาขอ
ถ่ายเซลฟี่บางทีดาราก็เป็นคนเขาก็อยากมีเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเองบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ